อีกเรื่องหนึ่งคือข่าวในธรรมนองนี้เนี่ยเราก็พยายามบอกแล้วก็ย้ำเตือนกันว่า
คือปัญหาลักษณะแบบนี้มันมีทางออก
คือคุณเจอปัญหาเรื่องของท้องไม่พร้อม
หรือว่าลูกคลอดมาแล้วแล้วก็ไม่พร้อมจะเลี้ยงเนี่ยมันมีทางออก
แต่เมื่อแปดตุลาคมที่ผ่านมาที่ชัยภูมิเนี่ยครับ
ผู้ชมครับชาวบ้านไปเจอกระเป๋าเดินทางถูกทิ้งเอาไว้มีเลือดไหลออกมา
แจ้งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบอยู่กลางทุ่งนานะฮะที่บ้านนาศรีนวลที่หมู่เจ็ดตะบนนาเสียวอำเภอเมือง
ปรากฏว่าเปิดออกมาข้างในเนี่ยมีศพของเด็กทารกอายุประมาณ แปดเก้า เดือน นะ ค่ะ
เสียชีวิตอยู่นะแล้วก็มีสายชาร์จโทรศัพท์มือถือรัดที่คอด้วย
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า วันก่อนที่ชาวบ้านเนี่ยจะมาเจอกระเป๋าและเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับ
คือสพเมืองชายภูมิก็ ไล่ตรวจสอบ จนสามารถนะตามเจอคนที่เอาเด็กมาทิ้งก็คือแม่ของเด็กนั่นเอง
คือเจ้าหน้าที่ใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามเจอนะฮะ
เพราะว่าแกะรอยจากเสื้อที่เจออยู่ในจุดเกิดเหตุมันมีเสื้อทิ้งอยู่แล้วมันมีชื่อของบริษัทเหมือนกับเป็นเสื้อของบริษัทที่เขาทำงาน
พอไล่ไปนะไปดูก็ถึงพบนี่ฮะหญิงสาววัยสิบเก้าปีนะ เป็นชาวชัยภูมิเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
อยู่ในหอพักใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุนั่นแหละ ก็นำตัวมาสอบสวนนะครับ
คือเธอบอกว่าไม่ได้ตั้งใจนะแต่ว่าตัวเธอกับแฟนนุ่มไม่พร้อม
จะมีลูกเป็นพนักงานทำงานที่เดียวกันนะแฟนเนี่ยคือตอนที่เธอ
คลอดลูกออกมาเนี่ยลูกอยู่ที่หอพักนะครับแต่ตอนนั้นแฟนไม่อยู่นะแฟน
ออกไปทำงานนะครับ ทีนี้เธอบอกเธอตกใจลูกร้องเสียงดังนะก็
เลยเอาสายชาร์จโทรศัพท์มือถือที่อยู่ข้างตัวมารัดคอลูก แล้ว
เสียงลูกก็เงียบไป รู้อีกทีเอ้าลูกตายแล้วก็เลยเอาห่อด้วย
ผ้าหลายชั้นเอาใส่กระเป๋าเดินทางแล้วขี่จักรยานยนต์เอาไป
ทิ้งนะเธอยืนยันว่าแฟนของเธอไม่รู้เห็นเธอทำคนเดียว
ครับอันนี้เบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมครับ ล่าสุดบ่ายวันนี้ครับ
ตำรวจคุมตัวหญิงสาวคนนี้ไปทำแผนไปชี้จุดนะครับ ก็มีจุด
ที่เป็นบ้านเอื้ออาทรในชุมชนโนนสมอที่ตัวเมืองชายภูมิที่
อยู่กับแฟนนุ่มนะแต่เธอบอกเป็นแฟนคนใหม่นะที่เธอ
ท้องเนี่ยแล้วมีลูกเนี่ยเป็นลูกกับแฟนคนเก่าแต่ว่าก็อยู่
กับแฟนใหม่จนคลอดลูกนั่นแหละแล้วเธอยืนยันว่าแฟนใหม่เนี่ยไป
ทำงานช่วงนั้นเธอบอกเอาละอารมณ์หนึ่งเธอบอกเธอก็ไม่พร้อม
จะมีลูกแต่มันมีลูกติดกับแฟนเก่านะท้องมาแล้วก็มีแฟน
ใหม่นะครับทีนี้คนข้างบ้านกลัวว่าเขาจะได้ยินเสียงเด็กร้อง
ตอนที่เธอคลอดลูกมาแล้วนะฮะก็เลยใช้มือปิดปากปิดจมูกแล้ว
ก็ใช้สายชาร์จโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่เนี่ยมารัดคอแล้ว
เด็กก็แน่นิ่งไป เนี่ยเธอบอกว่าอย่างนี้ฮะสุดท้ายเธอก็เอาลูก
ไปทิ้งนะฮะยอมรับว่าเครียดไม่มีทางออกไม่พร้อมจะมีลูก
แล้วก็ปกปิดเรื่องที่ตัวเองท้องกับแฟนเก่าเอาไว้ด้วย ค่ะ
เธอบอกแฟนใหม่ก็ไม่รู้ว่าเธอท้อง จนคลอดออกมาแต่เด็กแปด
เก้าเดือนแล้วนะ นี่ฮะ เดี๋ยวลองฟังกันแล้วกันนะครับ
ยอมหนูผิดพลาดมากครั้งนี้ค่ะที่แบบไม่ยอมปรึกษาใคร ไม่กล้าบอก
พ่อกับแม่เพราะว่าความกลัว อืม แล้วเราสำนึกผิดแล้วเนาะ
ขอโทษพ่อแม่ว่ายังไงบ้าง ก็ จะจะ จะจะไม่ไม่ไม่ไม่
โกหกแม่อะไรอีกแล้วค่ะก็คือ หนูเป็นคนแบบปิดบังพ่อกับแม่เกือบทุกเรื่อง
เธอบอกเธอก็ปิดบังทุกคนนั่นแหละนะฮะสุดท้าย
ถูกแจ้งข้อหานะครับทุกผู้ชมครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
นะครับข้อหาซ่อนเร้นอำพลางศพด้วยนะฮะตำรวจ
บอกว่าเดี๋ยวจะขยายผลต่อไปว่าตกลงเป็นไปอย่างที่เธอ
บอกหรือเปล่าว่าเธอทำคนเดียวจริงไม่มีใครรู้เห็น
จริงอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะฮะ โอ้โหเด็กแรกคลอดอายุคัน
เก้าเดือนนะคะเธออ้างว่าแฟนคนใหม่ที่อยู่ด้วยกัน
ปัจจุบันนี้ไม่รู้เลยว่าเธอท้อง อันนี้เธอบอกว่าอย่างนั้นเธอบอกแบบนั้นอะ
แต่ความจริงมันมีทางออกมากกว่านี้นะฮะมันมีทางออกที่ดีกว่านี้เยอะเลยนะไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้เลย โอ้โห